ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ ยื่นแขนออกมากันเร็ว กันหน่อย
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก

แล้วก็ประกบกับฐานเสาได้อย่างลงตัว

ริง นี่คือความสามารถเฉพาะตัวครับ
จับตาเด็กน้อยที่เข้าไปนั่งอยู่ในล้อรถจักรยานยนต์ดูสิครับ
แล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งลงไป
แล้วก็หมุนหมุนแม่เก่งจังเลย
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
นี่คือความสามารถพิเศษ
มาดูหนุ่มพิการทางสายตากันบ้าง
มีความแม่นยำในการหั่นหัวหอมเป็นอย่างมาก

หมูก็หั่นไปหั่นหมดหัวก็นำหัวใหม่มาหั่นต่อ
หันหันหันหันหันแม่นจริงๆครับ
คนตาดีอย่างทิศเป้ยังไม่กล้าแข่งกับพี่เขาเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ